เป็นบ้านหลังใหญ่กลางกรุงอยู่ในซอยลาดพร้าวหกสิบ
บ้านหลังนี้เนื้อที่๑๔๔ตารางวาถือว่าหลังใหญ่มากนะ
คือเจ้าของเนี่ยเขาประสบภาวะทางเศรษฐกิจในช่วงต้มยำกุ้ง
ก็คือช่วงปีสี่สิบก็เลยทิ้งร้างเอาไว้จนถึงทุกวันนี้คือยี่สิบกว่าปี
แต่ว่าล่าสุดสามารถเคลียร์ปัญหาหนี้สินได้แล้วเจ้าของบ้านก็เลยกลับไปที่บ้าน
พอขึ้นไปชั้นสองเจอสภาพแบบนี้ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพโครงกระดูกมนุษย์อยู่บนชั้นสองของบ้าน
คือในเนื้อที่ของบ้านเนี่ยเขามีบ้านอยู่สามหลัง แต่หลังที่พบโครงกระดูกมนุษย์เนี่ย ค่ะ

ก็เป็นพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางวารั้วรอบขอบชิดเลยค่ะ
ประตูเนี่ยถูกปิดด้วยแผ่นป้ายโฆษณาแต่มีร่องรอยของการแอบลักลอบเข้าไปในบ้าน
รั้วแบ่งเป็นอาคารสามหลังมีสองหลังที่ปลูกติดกันนะคะ
อีกหลังเนี่ยแยกตัวออกมาบริเวณด้านข้าง
บ้านหลังที่ปลูกติดกับตัวอาคารหลังแรกเป็นบ้านพักอาศัยสูงสองชั้น
ส่วนอีกอาคารเนี่ยมีลักษณะเป็นอาคารสำนักงานสูงห้าชั้น
ทีนี้ค่ะพอไปที่ชั้นสองของอาคารสำนักงานห้าชั้น
มีลักษณะเคยเป็นห้องกระจกนะคะแต่ถูกทำลายไปหมดแล้ว
แล้วก็ไปเจอโครงกระดูกมนุษย์แล้วสภาพโครงกระดูกเนี่ยคุณผู้ชมค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ
อยู่บนที่นอนปิ๊กนิกค่ะข้างข้างโครงกระดูกมีเสื้อสายเดี่ยว
ลายดอกสีแดงกระโปรงยาวสีดำกระเป๋าสะพายข้างของผู้ชาย
ภายในมีเอกสารระบุชื่อนายสุพรัฐโสวภาคอายุสิบเก้าปี
มีบ้านเลขที่ที่อยู่ในบัตรนี้นะคะก็คือเป็นคนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
มีภาพดาราจากนิตยสารต่างๆและที่สำคัญคือไปเจออุปกรณ์สำหรับเสพยาเสพติด
อยู่รอบรอบโครงกระดูกเนี่ยค่ะ แต่โครงกระดูกนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกผู้หญิง
เพราะดูจากเชิงกรานของโครงกระดูกอะค่ะแต่บัตรประชาชนที่ตกอยู่เป็นบัตรประชาชนของผู้ชาย
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่ามีการเชื่อมโยงกันขนาดไหนนะคะ
พื้นที่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของตำรวจสนวังทองหลางพันธุ์ตำรวจเอกวรพงศ์ภวะเวท
ผู้กำกับการสอนอวังทองหลางพร้อมเจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทางกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูที่ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะนายอัญวุฒิโพอำภัยก็บอกว่าจะ
การสังเกตกระดูกเชิงกรานและช่วงสะโพกน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะส่วนระยะเวลาที่เสียชีวิต
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองเดือนบริเวณที่พบโครงกระดูกไม่มีกลิ่นค่ะ
ก็เลยไม่มีใครรู้ค่ะคุณภาคภูมิว่าเอ๊ะมีศพหรือมีอะไรอยู่
จากไม่มีกลิ่นแล้วขยะมันเยอะด้วยก็เลยไม่รู้ว่ากลิ่นไหนกลิ่นขยะกลิ่นศพอะนะคะ
เนี่ยขยะเยอะขนาดนี้ชาวบ้านก็เลยแยกไม่ออกว่ามันเป็นกลิ่นอะไรกันแน่
เป็นไปได้ว่ากระดูกเนี่ยมันมีการเน่าเปื่อยแต่ว่ายาเสพติดพวกนี้มันเป็นวัตถุ
ซึ่งมันไม่ได้เน่าเปื่อยอะไรมันก็เลยดูสภาพคงที่ นะครับ
มันก็เลยยังคาอยู่แบบนั้นมีอุปกรณ์เป็นหลอดแก้วต่อเป็นตัวเป็นขวดเป็นหลอดแก้ว
แล้วก็มี วัสดุเป็นเกล็ดเหมือนยาไอคาอยู่
เป็นเสื้อผ้าเป็นชุดแสก ชุดคุมนะครับ เป็นชุดแสกสีดำนะครับ
เป็นชุดแสกสีดำยาวหนึ่งชุดมีเสื้อสายเดี่ยวเป็นเสื้อลักษณะสายเดี่ยว
แล้วก็มีกางเกงชั้นในสามชิ้น ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นน่ะนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานายสมชายทานธรรมวงศ์
เขาบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านร้างเจ้าของบ้านไม่เคยมาอยู่
ไม่เคยมาทำความสะอาดเป็นสิบปีแล้วอะค่ะคนที่เขาอยู่ในซอยลาดพร้าวหกสิบสอง
รู้กันดีว่าบริเวณบ้านตรงเนี้ยเป็นแหล่งมั่วสุม ครับ
ของกลุ่มวัยรุ่นเพราะว่าที่ผ่านมาวัยรุ่นเข้าออกบ้านร้างหลังนี้อยู่ตลอดนะคะ
แต่ช่วงหลังหลังไม่ค่อยมีเข้ามานะคะชาวบ้านก็ไม่ได้สงสัยอะไรจนนี่แหละ
แล้วทิ้งศพไว้หรือเปล่าระยะหลังก็เลยไม่มีวัยรุ่นมามั่วสุมกันนะคะ
นานเท่าที่ผมเนี่ย ผมว่าต้องต้องไม่ ตกเกือบสิบปีอะคิดว่านะนี่สี่สี่สี่ห้าปีที่ที่หลานมาเรียนก็ก็ปิดมานานแล้ว แต่ก่อน
ฝาเนี่ยเขาเปิดไว้แล้วอยู่อยู่มันไหม้บ่อยไงใช่ใช่ไฟไฟลุก
เคยไฟลุก เคยไฟไหม้ไหม้ขยะในนั้นเนี่ย
ไม่มีเลยนะผมมารับหลานอยู่ประจำไม่มีกิน

เพื่อขยายผลว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง
แล้วก็ย้อนตรวจสอบเลยค่ะสองสามเดือนที่ผ่านมา
มีใครแจ้งคนหายเอาไว้บ้างหรือเปล่าใครที่มีญาติศูนย์หาย
หรือคิดว่าเป็นคนรู้จักตำรวจบอกว่าติดต่อตำรวจได้เลยนะคะ
ที่สอนอวังทองหลางสาเหตุตั้งเอาไว้สองประเด็นค่ะ
ประเด็นแรกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่ผู้ตายไปเสพยา
ช็อกจนเสียชีวิต หรือเป็นไปได้ว่าโครงกระดูก
ถ้าเป็นเพศหญิงจริงเนี่ยนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีกลุ่มคนก่อเหตุ
ล่อลวงมากระทำชำราวแล้วฆ่าเพื่ออำพรางศพอืม
เพราะว่าท่าทางของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะมีลักษณะคล้ายถูกกระทำชำราว
เพราะว่ารักษณะของโครงกระดูกเนี่ยเป็นลักษณะของการนอนอยู่
แล้วก็เหมือนกับอ้าขาเล็กน้อย ส่วนประเด็นการถูกกระทำชำราวเนี่ย
เป็นการตั้งประเด็นเพื่อสันนิษฐานเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าสภาพศพอาจจะเป็นไปได้ว่ามันนาน
อย่างน้อยสองเดือนอาจจะเปลี่ยนรูปร่าง
ลักษณะการนอนการขากางอยู่อะไรแบบนี้ค่ะมันอาจจะเปลี่ยนลักษณะได้เอง
ด้วยการบวมการขยายของเนื้อของกระดูกอะไรแบบเนี้ยบ้านหลังนี้ร้างมายี่สิบกว่าปี
เพราะว่าเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลอย่างที่บอกไว้นะคะ
ว่าเจ้าของก็ถูกดำเนินคดีเรื่องของการล้มละลายแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
ก็มีการเคลียร์เรื่องของหนี้สินได้ก็เลยย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ตั้งใจจะแบบรีโนเวทปรับปรุงใหม่ให้กลับมาอยู่อาศัยได้
ร้างเอาไว้แบบนี้นานนะคะสุดท้ายเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะ
ชื่อตามบัตรประชาชนที่เจอข้างโครงกระดูกนายสุภรัฐเนี่ยค่ะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ส่วนโครงกระดูกที่บอกว่าคล้ายกับโครงกระดูกผู้หญิงแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เป็นไปได้ว่าเป็นผู้ชาย
เพราะว่ามันใหญ่กว่าผู้หญิงปกติอืมแต่มีชุดเสื้อผ้าลักษณะคล้ายผู้หญิงใช่
ก็ต้องไปดูแล้วฮะเริ่มต้นจากบัตรประชาชนนี่แหละสุภรัฐโสวภาคเนี่ยว่า
เขายังมีตัวตนอยู่ไหม ถ้าเขาหายไปแล้วถ้าเขาคือโครงกระดูกนี้เขาอาจจะเป็น ใช่ค่ะ
ผู้ชายที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเกิดอะไรขึ้นโอ้โหมัน
ใช่ค่ะประเด็นมันหลากหลายไปหมดอันนี้เพิ่งเบื้องต้นเองเพิ่งเจอโครงกระดูกเมื่อสิบเอ็ดโมงนี่เองค่ะ
แต่เจ้าของบ้านกับคนแถวนั้นก็ต้องบอกว่าก็หลอนแน่นะฮะเหตุการณ์แบบนี้นะครับ